พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

ไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธคำชโนธ
เขาบอกว่าไปกันเยอะมากกว่าวันละหนึ่งหมื่นคน
ที่สำคัญเกิดเหตุบางคนก็เป็นลมแดดถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการบริหารของคำชโนธบอกว่า
ก็ต้องมีการจัดบริหารลักษณะให้ถูกสุขลักษณะ

เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนที่เดินทางไป

ใช่ฮิสโตรกกำลังมาแรงเลยนะคะ
ปีที่แล้วมีคนตาย ยี่สิบเอ็ด คนเลยนะคะ
นายสุวิชาญชัยโกมลในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก็
ประชุมคณะกรรมการบริหารคำชโนธ
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านม่วง
เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้น
ในคำชโนธแล้วก็บริเวณวัดศรีสิริสุทธโธ
รองรับเทศกาลสงกรานที่กำลังจะเกิดขึ้น
เชื่อว่าประชาชนจะหลั่งไหลไปไหว้ปู่ศรีสุโธอย่างล้นหลาม
เพราะว่าปัจจุบันก็มีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละมากกว่า หนึ่งหมื่นคน
แล้วก็ยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้
เทศกาลสงครานก็คาดว่าน่าจะมีคนไปเยอะขึ้นด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองก็ลงพื้นที่คำชโนธ
อบหมายนโยบายให้เร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งภายในแล้วก็ภายนอกคำชโนธ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
ตามความเชื่อให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปนะคะ
รวมถึงกรณีที่มีผู้เสียชีวิตด้วย
ขณะที่เข้าไปเข้าแถวรอเข้าไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธ
เนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดวันนั้นก็เลยทำให้เป็นลมแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีผู้คนแออัดนะครับ
อย่างที่เรารายงานกันไปตลอดว่าแต่ละวันก็จะมีคนเดินทางไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คน
คณะกรรมการเขาก็เลยจัดตั้งกองอำนวยการร่วมจัดระเบียบคำชโนธ
ทำงานประสานกับตำรวจทหารแล้วก็บุคคลในพื้นที่ช่วยกันค่ะ
ดูแลกันคนละไม้คนละมือจัดระบบเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ล่าสุดได้ซื้อเต็นท์ สิบสี่ หลัง พร้อมกับเก้าอี้ หนึ่งพัน ตัว เ พื่อจะให้ประชาชนได้นั่ง อืมค รับ
แล้วก็เข้าแถวหลบแดดหลบร้อนภายในเต็นท์แล้วก็ซื้อถังขยะเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เป็นการรองรับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรตามจำนวนประชาชนที่มากขึ้น
นอกจากนี้ก็จะมีห้องพยาบาลเพื่อเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับประชาชนที่ไปคำชโนธ
และต่อไปก็จะต้องมีวิธีการหาวิธีเดินทางไปถึงโรงพยาบาลของรัฐให้เร็วที่สุดด้วย
ก็จะมีการวางแผนหารือเตรียมเส้นทางที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดไว้แล้วด้วยค่ะ ครับ